มาดูอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับเกิดขึ้นเมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมานะครับ
ที่ นครปฐม นะฮะประมาณตีสามที่ร้านข้าวมันไก่แห่งหนึ่งนะครับ
ในจังหวัดนครปฐมคือเมื่อคืนนี้ มีกลุ่มวัยรุ่น จากบ้านแพ้วสมุทรสาคร ค่ะ
มาเที่ยวสถานบันเทิงที่นครปฐมอืมตรงเนี้ยเที่ยวสถานบันเทิงเสร็จ
ตัวละครเยอะหน่อยนะฮะมีสองกลุ่มกลุ่มละสามคนเที่ยวสถานบันเทิงเสร็จ
กลุ่มบ้านแพ้วเนี่ยเขาก็จะมากินข้าวมันไก่อยู่ที่แถวตรงหน้าร้านสะดวกซื้อแถวนี้นะครับ
ในซอยจันทรคามพิทักษ์อำเภอเมืองนครปฐม ตีสองห้าสิบเกือบตีสาม
ตอนนี้เป็นตอนออกนะแต่ว่าตอนก่อนที่จะออกมาเนี่ยท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวค่อยไล่ภาพไปนะหยุดไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้หยุดตรงนี้ก่อนหยุดภาพตรงนี้ก่อนนะครับ
คือก่อนที่กลุ่มบ้านแพ้วสมุทรสาครที่เขาเที่ยวสถานบันเทิงเสร็จ
แล้วจะไปกินข้าวมันไก่แล้วเขาเดินผ่านตรงเนี้ย
มีกลุ่มวัยรุ่นเจ้าถิ่นที่นครปฐมเนี่ยเขานั่งอยู่ ใช่ค่ะ
คุยกันเสียงดังอืมหนึ่งในกลุ่มบ้านแพ้วเนี่ย
ก็พูดออกไปว่าเสียงดังเหลือเกิน อ่าพูดหยาบหน่อยแต่ว่า
ไม่ได้พูดเพราะแบบผมโอ้โหเสียงดังเหลือเกิน ค่ะ
กลุ่มเจ้าถิ่นเนี่ยโมโหแล้ว แต่ไม่เข้าไปด้านใน
รอจนออกมาอ่าเดี๋ยวภาพตอนออกมานะฮะ
พอภาพตอนออกมาเนี่ยเขามากันสามออกมาก่อนสอง อืม
สองคนที่ออกมานี่ฮะเสื้อขาวกับเสื้อฟ้าเดี๋ยวชื่อไล่ให้อีกทีหนึ่งนะครับ
ท่านดูลูกศรตามไปก่อนก็ได้กลุ่มบ้านแพ้วลูกศรสีแดงออกมาก่อนเนี่ย
กลุ่มนครปฐมเห็นใส่เลยฮะ ใช่ค่ะถูกรุมทำร้ายก่อนเลยสองคนนี้
เข้าไปชกนะฮะเข้าไปชกไปต่อยทำร้ายก่อนเลยนี่ครับเดี๋ยวท่านดูนะครับ
อ่าเขาก็เข้าไปเลยลุกเข้าไปหาเลยนะเพราะว่าเมื่อกี้ตอนเข้าไป
ตะโกนใส่เขาเหมือนกับพูดพูดใส่เขาว่าโอ้โหเสียงดังกันเหลือเกิน

ออกมาปุ๊บก็นี่เลยโดน แต่มีเพื่อนอีกคนนึงที่จ่ายเงินอยู่ข้างใน
ค่ะ พอจ่ายเงินเสร็จเดินออกมาเอ้าเห็นเพื่อนโดนชก โอ้โหเขามีปืนไง
คนนั้นน่ะมีปืน ชักปืนขึ้นมาเลยฮะเพื่อจะยิงใส่นะครับ ใช่
แต่ตอนที่ชักปืนขึ้นมาเนี่ยเสื้อน้ำเงินเนี่ยเนี่ยฮะชักปืนขึ้นมาจะยิงใส่เนี่ย
จะยิงใส่คู่อริอืมกลุ่มเจ้าถิ่นแต่ว่ากลุ่มคู่อริเจ้าถิ่นเนี่ย
ดึงเพื่อนอะที่มาจากบ้านแพ้วด้วยกันนั่นแหละ ใช่เพื่อนของตัวเองนั่นแหละ
กลุ่มเดียวกันมาบังเอาไว้นี่ไง ที่นิ้วชี้อยู่เนี่ย อืม แล้วเข้าอก ยิงเข้าอกเลยฮะ
ยิงเพื่อนตัวเองครับ แล้วมันก็มีการชุลมุนอยู่อีกนะครับ ใช่
ก่อนที่จะแย่งปืนกันมา ก็เป็นกลุ่มบ้านแพ้วนี่แหละที่ได้ปืนมานะครับ
แล้วกลุ่มเจ้าถิ่นเนี่ยเขาก็วิ่งหนี กลุ่มบ้านแพ้วก็วิ่งตามไปไล่ยิงเขา
เพราะเห็นว่ากลุ่มบ้านแพ้วเอ้ามีปืนไงใช่ กลุ่มบ้านแพ้วก็ วิ่งไปไล่ยิงตามนะฮะ
ก็เอาเป็นว่าเหตุการณ์เนี้ยเสียชีวิตไปสองศพ อืม บาดเจ็บอีกหนึ่ง
แล้วยังตามไปต่อกันที่โรงพยาบาลอีก เพราะทั้งตายทั้งเจ็บนะครับ ใช่ค่ะ
ทั้งสองฝ่าย เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสามที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับ
ดูภาพไปแล้วทีนี้ไล่หน่อยว่าทั้งสองฝ่ายมีใครกันบ้าง
อันนี้ตอนที่ออกมาแล้วยังวิ่งไล่ยิงเห็นไหม เห็นไหม โอ้ นี่ไง อืม
โหนะ ไม่น่า เชื่อนะ ค่ะ ถูกยิง อืม
หกคนนะครับ แก๊งวัยรุ่นที่มาจากบ้านแพ้วสมุทรสาครสามคน
มีนาย กรวิทย์ประทีบทองคนนี้เสียชีวิตนะฮะถูกยิงนะครับ
นายสรายุทธ์สุดใจนี่คือมือปืน โดนจับได้แล้วนะครับ
มีนายทศพรลิมปณะชัยพรกุลนี่ก็เป็นหนึ่งในมือปืนที่ยิงเหมือนกัน
นะแต่ว่ายังหลบหนีอยู่ ส่วนอีกสามคนนะครับ
อีกสามคนเป็นกลุ่มเจ้าถิ่นนครปฐม มีนายสารวุฒิกระดังงา
คนนี้ถูกจับกลุ่มได้นะครับนายปียพงศ์เชียงกาคนนี้เสียชีวิตนะครับ
และนายนัทธพลรัศมีเกตการโชธคนนี้บาดเจ็บนี่ฮะ
ฝั่งละสามคน เหตุการณ์เป็นแบบนี้ครับทุกผู้ชมครับ
เดี๋ยวไล่อีกทีนึงนะฮะก่อนเกิดเหตุแก๊งบ้านแพ้วสมุทรสาคร
ก็คือนายสรายุทธ์ นายกรวิทย์นายทศพรไปเที่ยวสถานบันเทิงที่นครปฐม
สถานบันเทิงเลิกก็ขับรถมาหาอะไรกิน ก็จะมากินข้าวมันไก่ที่นี่แหละ ค่ะ
ซึ่งอยู่ห่างจากสถานบันเทิงสักแค่ร้อยเมตร ก็จอดรถไว้ข้างร้านนะครับ
ระหว่างเดินเข้าร้าน เจอกลุ่มเจ้าถิ่น ที่เขานั่งกันอยู่แถวหน้าร้าน
มีนายสารวุฒินายปียพงศ์แล้วก็นายนัทพล ก็คุยกันอยู่
กลุ่มบ้านแพ้วเนี่ยพอเดินผ่านกลุ่มเจ้าถิ่นที่เขากำลังนั่งคุยกันอยู่
ก็ พูดขึ้นมาเลยว่าโอ้เสียงดังเหลือเกิน แล้วก็เดินเข้าไปที่ร้านข้าวมันไก่
กินข้าวมันไก่ กลุ่มเจ้าถิ่นไม่พอใจแล้วล่ะแต่ว่าในร้านคนมันเยอะ
ก็เลยไม่ตามเข้าไปนะครับรอจนอีกฝ่ายกินข้าวเสร็จแล้วเดินออกมา
ก็อย่างภาพกล้องวงจรปิดที่ท่านเห็นเขาออกมาก่อนสอง
อีกคนนึงกำลังจ่ายเงินนะครับอ่านายกรวิทย์เสื้อฟ้ากับนายทศพรเสื้อขาวเนี่ย
เดินออกมาจากร้านก่อนนายสรายุทธ์เสื้อน้ำเงินมือปืนจ่ายเงินอยู่ข้างใน
นายปียพงศ์เสื้อแดงฝ่ายเจ้าถิ่นเห็นออกมาแล้วก็ลุกขึ้นไปชกเลยนะฮะ
ตรงเข้าไปชกนายกรวิทย์เสื้อฟ้า แล้วก็ตะลุมบอลกันอยู่ที่หน้าร้าน
นายสรายุทธ์เสื้อน้ำเงินมือปืนอยู่ในร้านได้ยินเสียงอยู่หน้าร้าน
ออกมาดูเพื่อนเห็นเพื่อนถูกรุมทำร้ายอยู่ก็เลยชักปืนขึ้นมา
นี่มาเที่ยวเทคเที่ยวผับพกปืนมาด้วย เอาปืนมาด้วยอะ
แล้วบวกกับความเมาหลังจากกินเหล้าไปแล้วมีปืนอะ โอ้โหนี่นะ
คือพกปืนมาอย่างนี้นะ มีเรื่องตรงไหนพร้อมจะยิงตลอดนะครับ
ก็เลยยิงใส่ไปนะฮะหนึ่งนัดแต่ว่าจังหวะนั้นน่ะฝั่งเจ้าถิ่นน่ะ
แก๊งเจ้าถิ่นนะครับ ที่ถูกยิงบาดเจ็บไปด้วยคือนายนัทพลเนี่ย
ช่วงที่ชุลมุนนะฮะก็ ไปดึง ล็อกตัวนายกรวิทย์เสื้อฟ้า ขึ้นมาบัง
ก็เลยถูกยิงใส่เข้าไปนะครับ กระสุนก็โดนจนล้มลงนะครับ
แล้วฝั่งของเจ้าถิ่นก็พากันวิ่งหนี มีการพยายามแย่งปืนกันอยู่ก่อนด้วยนะครับ
แต่ว่าฝั่งของบ้านแพ้วคือนายทศพรเสื้อขาวเนี่ยคว้าปืนมาได้ก็วิ่งไล่ยิง
เนี่ยจังหวะวิ่งไล่นะ นี่ฮะนายปิยพงศ์นี่เสื้อแดง
ที่กำลังวิ่งหนีก็โดนเข้าไป นี่ไงกำลังล้มโดนไปแล้วล้มลงไปอย่างนี้
ยพงศ์นี่ก็เสียชีวิตค่ะนะฮะ ส่วนกรวิทย์ฝั่งบ้านแพ้วที่ถูกยิงไปก่อนเนี่ย
เพื่อนด้วยด้วยกันเองนี่แหละที่ยิงเนี่ยนะถูกเอาตัวมาบังเนี่ยอ่า
เพื่อนก็ย้อนกลับมาพาขึ้นรถกระบะไปส่งโรงพยาบาลนะครับ
แต่สุดท้ายแล้วกระสุนเข้าหน้าอกนะฮะเสียชีวิตส่วนนายปียพงศ์ฝั่งเจ้าถิ่นเสื้อแดงที่วิ่งหนีไปนอกร้านเนี่ย
กระสุนเข้าที่ข้างหลังทะลุหน้าอกหนึ่งนัดเหมือนกัน อืม
ไหล่ขวาอีกสองนัด ก็ เสียชีวิตเหมือนกัน
ส่วนนายนัทพล ที่ถูกยิงก่อนในช่วงแรกที่ชุลมุนเนี่ย
กระสุนเข้าที่หัวไหล่ขวาบาดเจ็บ อืม
โอ้โหไม่น่าเชื่อนะ แล้วทีนี้เรื่องมันยังไม่จบอะค่ะ ครับ
อย่างที่คุณภาคภูมิบอกมันไปมีเรื่องวุ่นวายที่โรงพยาบาลอีก
เพราะว่าคนเจ็บก็ถูกส่งโรงพยาบาลใช่ไหมคะครับ
อย่างฝั่งบ้านแพ้วที่คุณภาคภูมิบอกว่าเอาตัวเพื่อนมากันแล้วเพื่อนถูกยิงอะ อ่า
พาขึ้นรถกระบะพาไปส่งโรงพยาบาลแต่ฝั่งนั้นเขาก็มีถูกยิงเหมือนกัน
ทีนี้มันก็เลยไปมีเรื่องวุ่นวายอยู่ที่โรงพยาบาล
นายสรายุทธ์เสื้อน้ำเงินนายทศพรเสื้อขาวที่เป็นแก๊งต่างถิ่นเนี่ยนะคะ
จากบ้านแพ้วก็ประคองนายกรวิทย์เสื้อฟ้าที่ถูกยิง
ขึ้นรถกระบะเชฟโรเล็ตสีดำไปโรงพยาบาล
พอคุณหมอบอกว่านายกรวิทย์เสียชีวิต อืม
คุณผู้ชมคะ นายทศพร รีบขับรถกระบะเชฟโรเล็ตสีดำ
พร้อมกับปืนที่ยิงอะ ขับหนีไปเลยเป็นเพื่อนกันนะ
เป็นเพื่อนกันนะแต่พอรู้ว่ายิงโดนเพื่อนตัวเองแล้วเพื่อนตาย

ให้เพื่อนอีกคนนายสรายุทธ์อยู่โรงพยาบาลคนเดียว
คนนี้ที่ไม่ได้ถูกยิงเขาไปกันสามคนใช่ไหม
คนยิงพอรู้ว่าเพื่อนตายเอาหนีไปทิ้งเพื่อนอีกคนอยู่โรงพยาบาล
ส่วนนายสารวุฒิ ก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปดูอาการเพื่อนที่โรงพยาบาล
สลาวุฒินี่อยู่ฝั่ง อีกฝั่งหนึ่งเขาก็ไปโรงพยาบาล
เพราะว่าฝั่งเพื่อนเขาก็มีเจ็บกับตาย โดนยิงเหมือนกันไง
แล้วตอนที่อยู่โรงพยาบาล มีญาติ ของนายปิยพงศ์ คนนี้ก็ถูกยิงตายเป็นฝั่งเจ้าถิ่นอะ
ญาติเขาก็ไปโรงพยาบาล ปียพงศ์นี่คือคนที่วิ่งออกไปนอกร้านแล้วโดนซัดใส่หลัง อ่า ใช่
ที่หน้าห้องฉุกเฉินอ่าโกรธไงครับเพราะว่าคนละฝั่งกันไงอืม
เขาเห็นว่าอ้าวเนี่ยปียพงศ์ถูกยิงตายแล้วเจออีกฝั่งนึง
กำลังเฝ้าเพื่อนที่ตายอยู่โรงพยาบาลที่ห้องฉุกเฉินโกรธค่ะ
ตรงเนี้ยเกือบจะตีกันอีกรอบหนึ่ง อืม ตำรวจก็เลยต้องแยก
ทั้งสองฝ่ายออกจากกันแล้วก็นำตัวไปโรงพักนะคะ ครับ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราได้มีโอกาสคุยกับคนเจ็บ
นายนัทธพลที่ถูกยิงไหล่ขวาได้รับบาดเจ็บอะค่ะที่ถูกยิงคนแรก
เจ้าถิ่น ใช่ค่ะก็อยู่โรงพยาบาลทีมข่าวของเราก็เลยคุยด้วย
อยากรู้ว่าเออเหตุการณ์มันเกิดอะไรยังไงขึ้น
นายนัทพลบอกว่าตอนนั้นเขาก็ไม่รู้เรื่องอะไรอะนะ
ตอนที่อยู่โรงพยาบาลก็ทำแผลอยู่ในห้องฉุกเฉินเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลได้ยินเสียงแค่คนทะเลาะกัน
ครับถึงขั้นโรงพยาบาลต้องประกาศเสียงตามสายอะอืม
โปรดอยู่ในความสงบนะหยุดตีกันนะมารู้ทีหลัง
ว่ามีเพื่อนมีญาติญาติไม่พอใจที่เห็นอีกฝั่งหนึ่ง
มาเจอกันมาปะกันที่โรงพยาบาลก็เลยโมโหค่ะครับ
นายนัทพลยืนยันว่าฝั่งเขาฝั่งเจ้าถิ่น ไม่ได้ไปหาเรื่องก่อนแน่
คนที่ยิงครับพูดว่าตะโกนในร้านบอกว่าให้เงียบ

ครับผมก็ไม่รู้ว่าเหตุอะไรถึงมาอยู่ดีมาพูดอย่างนี้
ไม่มีครับ อืม เราก็เลยรู้สึกว่าเออจะมากางอะไรกันในร้าน
เพราะว่ามันมีลูกค้ามีอะไรด้วยใช่ไหม
ครับคงเหมือนรู้สึกไม่พอใจกันนะครับ

ครับเพราะน้องผมมันเกิดความไม่พอใจที่แบบ มายิงทำให้ฝั่งผมตาย
อืมแล้วทะเลาะกันที่ที่โรงพยาบาลด้วยไหมเสียงนะตอนนั้นเป็นยังไง

เสียงมันก็ดังเหมือนคนทะเลาะกันครับ
ตอนนั้นผมก็ได้ยินแต่เสียง ผมก็โดนทำแผลอยู่ในห้องครับ
อืม วันนี้นะคะทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
ชาวบ้านในพื้นที่ก็เลยเล่าให้ฟังว่าได้ยินเสียงค่ะ
คนเอะอะโวยวายอยู่ริมถนนในช่วงที่เกิดเหตุนะคะ
ก็เลยเปิดหน้าต่างออกมาดูเห็นกลุ่มวัยรุ่นตีกันได้ยินเสียงคนร้อง
เห็นผู้ชายสามคนนอนอยู่ริมถนนคือเห็นเหตุการณ์วุ่นวายไปหมด
เดี๋ยวฟังเสียงชาวบ้านในพื้นที่เขาเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ ป้าก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องว่าพอแล้วพอ
ว่ามันอะไรกันแล้วก็เห็นมีผู้ชายผู้ชายสองคนยืนอยู่หน้าร้านป้าจ๋าแล้วก็เห็นผู้ชายเสื้อสีเขียวมั้งใส่เสื้อสีเขียวนอนอยู่ตรงบันไดอะ ป้าก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรว่าโดนยิงหรือยังไงไม่รู้คือไม่ทันไม่ทันได้ยินไม่ทันเห็นว่าเขายิงอะไรกันนะนะครั้งสุดท้ายได้ยินแค่สามนัดนะ สามนัดแล้วเขาขึ้นเอาเอาเพื่อนเขาขึ้นท้ายรถไป
แล้วกระบะมันเปิดมั้งเหมือนเขาปิดไม่สนิทก็เดี๋ยวปั้งแล้วเขาก็ไป แล้วเขาก็ไปยิงปืนอยู่ตรงหน้าตรงนั้นน่ะ
ขึ้นฟ้าอีกหนึ่ง ขึ้นฟ้าอีก อืมนั่น แล้วหลังจากนั้นก็ ขับไปเลย
ไม่กระจายไอ้พวกนั้นก็วิ่งกันมาตะโกนว่าเรียกรถโรงพยาบาลเร็วเรียกรถโรงพยาบาลเร็ว
เนี่ยค่ะคนที่เขาอยู่ในพื้นที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาได้ยินแบบนี้นะคะ
ทีนี้ค่ะทางครอบครัวของผู้ตายฝั่งเจ้าถิ่นนะคะนางเพียงใจเที่ยวมาพบสุข
และนางอำภัยเที่ยวมาพบศุกร์เป็นแม่กับป้าของนายปิยพงศ์
นายปียพงศ์คือผู้ชายเสื้อแดงฝั่งเจ้าถิ่นที่วิ่งหนีอืม
คนที่เขามีปืนวิ่งไล่ตามแล้วยิงเข้าหลังอะค่ะแล้วตายอะค่ะครับ
ทางครอบครัวของนายปียพงศ์บอกว่าจะไม่เผาศพลูกนะคะถ้าคดียังไม่คืบหน้า
อยากจะให้จับคนร่วมก่อเหตุมาดำเนินคดีเพราะว่าต้องเสียเสาหลักไปอย่างกระทันหัน
ทำใจไม่ได้นายปียพงศ์เป็นคนดีทำมาหากิน
หาเรื่องใครก่อนแน่นอนคาดว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะอีกฝ่ายยั่วยุ
ส่วนเหตุการณ์ที่โรงพยาบาลญาติยอมรับว่าพอไปเจออีกฝั่งนึงมันโมโหจริง
ที่มายิงหลานจนเสียชีวิตอะยืนยันว่าไม่ได้โอ้โหตั้งใจยกพวกไปตีเขาที่โรงพยาบาลนะคะ ไม่ได้ตามมาเอาคืนกันเลยเพราะทั้งฝ่ายเข้าหนีไปหมดเลยแต่ว่าตอนที่ระหว่างที่เราอยู่หน้าโรงพยาบาลน่ะเราก็ยังยืนคุมเชิงกันอยู่ดูไอ้คนนั้นน่ะ จะคือตำรวจจะเอาขึ้นรถน่ะ
มีทั้งควายเข้าออกมายิงปืนตรงหน้าโรงพยาบาลยิงปืนปั้ง นี่ตำรวจก็มองไปแต่ก็หาไม่เจอคนเพราะมันยิงเสร็จแล้วมันก็หนีไป
แต่เราไม่รู้ว่าใครเป็นคนมายิงแต่ไม่ใช่ฝ่ายเราแน่นอนเพราะฝ่ายเราไม่มีปืน
เขาไม่หายใจตั้งแต่ตอนที่โดนยิงแล้วเขาก็พยายามช่วยเต็มที่แล้วเพราะว่ากระสุนมันตัดคั่วหัวใจ

คนนี้เป็นคนยิงหลานเนี่ยท่าทางท่าทีเขาดูเกรงกลัวคนรอบข้างไหม
ไม่สะทกสถานอะไรเลย เฉย เหมือนเหมือนคนเมายาเหมือนคนเมาอะไรสักอย่าง
ไม่มันก็เฉยไม่พูดอะไรเลย
ทางนู้นก็หาเรื่องมาก่อนคือว่าเขาหาเรื่องมาก่อนมาด่ามาอะไรอย่างนี้
ใช่
ลูกของคุณแม่ไม่มาไม่เคยพก อะไร ไม่ไม่ไม่

ใช่ อยากให้ตำรวจดำเนินการยังไงบ้าง
ให้ถึงที่สุดก็ให้ถึงดำเนิน
ไปให้ถึงที่สุดแต่ห้ามประกันตัวโดยเด็ดขาด
เพราะไม่ใช่เป็นคนเกเลหรือว่าหาเรื่องใครอะไรอย่างนี้
ถามว่าจะทำลูกกูทำไมลูกกูเป็นคนทำมาหากิน
พวกมึงกินเหล้าเมายาติดยา

ทีนี้ค่ะตำรวจบอกว่าตัวนายทศพร
แก๊งต่างถิ่นจากบ้านแพ้วเนี่ยค่ะ
ที่ยิงแล้วโดนเพื่อนตัวเอง
พาเพื่อนไปส่งโรงพยาบาลแล้วขับรถหลบหนีไปเนี่ยค่ะ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะคะ
เพื่อเป็นหลักฐานในการดำเนินคดีนะคะ
แล้วก็จะสกัดจับรถกระบะคันที่ขับหลบหนีช่วงสายวันนี้ตำร
ยึดรถกระบะเชฟโรเล็ตสีดำทะเบียนหนึ่งกไก่ดชดาแปดศูนย์เจ็ดสามกรุงเทพ
รถถูกไปจอดทิ้งเอาไว้ค่ะ
ที่บ้านญาติของนายสรายุทธ์ที่บ้านแพ้วสมุทรสาคร
แต่นายทศพรที่ขับรถคันนี้หนีอะครับ
ตัวเองไม่อยู่เอารถไปทิ้งไว้ตัวเองหนีไป
ญาติบอกว่านายทศพรเอารถไปจอดไว้ตอนตีห้า
แล้วมีรถจักรยานยนต์มารอรับไปนะคะ อืม ครับ
ส่วนเรื่องของข้อหานะครับท่านผู้ชมครับ
ตอนนี้ตำรวจแจ้งข้อหากับนายสรายุทธสุดใจนะฮะอ่า

เสื้อสีน้ำเงินที่ถูกทิ้งอยู่คนเดียวที่โรงพยาบาลนะครับ
แล้วก็นายทศพรเสื้อขาวที่หนีไปนะฮะ
ก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและข้อหาเรื่องของอาวุธปืนนะครับ
เรื่องการพกพาอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ
ส่วนฝั่งเจ้าถิ่นมีนายนัทพล อันนี้เป็นคนเจ็บอยู่ที่โรงพยาบาล
เจ้าหน้าที่ยังไม่ได้แจ้งข้อหานะครับ
เดี๋ยวจะรอให้อาการเนี่ยออกจากโรงพยาบาลได้ก่อนนะครับ
จะสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งก่อนจะแจ้งข้อหา
ฝั่งเจ้าถิ่นยังมีนายสารวุฒิอีกคนนึงนะครับ

เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวสอบปากคำขยายผลเพิ่มก่อน
ตอนนี้ยังกันตัวไว้ในฐานะพยาน
นายสารวุฒินี่ไม่ได้ถูกยิง ไม่ได้เจ็บนะฮะ
โอ้โหมันให้อุทาหรณ์หลายอย่างสำหรับเรื่องนี้ จริงค่ะ
จากเรื่องของความใจร้อนแล้ว
อีกอย่างหนึ่งก็คือ เวลาจะมีอะไรเนี่ยต้อง

มีอะไรที่มันเป็นอาวุธหนักมากกว่าเราเนี่ย

แต่พอไปเที่ยวยามค่ำคืนอะอืมอ่า
เที่ยวกลางคืนดึกเมาพกอาวุธ
อะไรเข้าหูมันก็โมโหของขึ้นกันไปหมดอย่างนี้ นะคะ